จากสาวแซมมี่คาเวล

เหมือนเป็นเจ้าเก่าเจ้าประจำที่คนรอขำกันทุกเทศกาล
จัดเต็มคาราเบลเวรี่เวลทุกเทศกาล
ลอยกระทงปีนี้ชีก็ไม่พลาดจ้า
อ้าวชุดไทยสบายเฉียงนางนพมาศน่ะเหรอ
หลบไปก่อนหน้าที่นี้หลีกให้นางตานี

เจาะแจ๊ริมจอ